คุณผู้ชมค่ะสักประมาณเที่ยงวันที่ผ่านมานะคะ
ปรากฏว่าคนที่อยู่ในรถอายุสักประมาณหกสิบปี

ส่วนชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์พยายามที่จะเข้าไปช่วย
แล้วก็บางคนตกใจไงกรีดร้องด้วยความตกอกตกใจนะคะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย

เป็นห่วงคนที่อยู่ในรถกลัวเขาจะได้รับอันตราย
สองกลัวเรื่องของอุบัติเหตุ

อาจจะลุกลามไปติดรถคันอื่น
แล้วรถคันนี้เป็นรถแก๊สด้วย
กลัวว่ามันแก๊สมันจะระเบิดไง
ถ้าเกิดว่าแก๊สระเบิดเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะคะ
แล้วรถแถวนั้นมันจอดติดกันเต็มไปหมดแล้วนะ
นั่นสิคะเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันแล้วค่ะ
ทั้งกู้ภัยทั้งรอปภของห้าง

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจไปครบเลยค่ะ
ไปช่วยกันคนละไม้คนละมือแบบนี้นะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยรถคันนี้เดิมทีเดียวเป็นรถแท็กซี่
แต่ว่าปลดระวังไปแล้วก็เลยมีการดัดแปลง
นำมาเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลแบบนี้ค่ะ
หมายเลขทะเบียน เจ็ดกไก่กไก่หนึ่งหกศูนย์ห้า กรุงเทพมหานคร

เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันใช้ถังดับเพลิง
ฉีดน้ำเข้าสกัดใช้เวลาสักประมาณสิบนาที
สุดท้ายแล้วไฟก็ดับลงได้นะคะ
หลายคนก็โล่งอกโล่งใจไปนะคะ
แต่ที่สลดใจหลังจากที่เพลิงสงบลงแล้ว
คือไปเจอร่างของผู้บาดเจ็บเนี่ย
หนีลงมาจากรถมานอนกับพื้นข้างรถนั่นแหละค่ะ
สภาพเนี่ยคุณคะไฟลวกทั้งตัวเลยนะคะ
อาการสาหัสปางตายค่ะแต่ตอนนั้นยังพอรู้สึกตัว

พื้นเพเดิมเป็นชาวกระทุ่มแบนสมุทรสาครนั่นแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาคร
ทีนี้เราไปสอบถามคนขับรถแท็กซี่ที่ก็อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่า
เห็นรถของคุณลุงสมชายขับรถวนไปวนมาหลายรอบ
พอรอบสุดท้ายตรงหัวโค้งก่อนที่มาถึงจุดจอดรถแท็กซี่
สักประมาณหนึ่งร้อยเมตรเกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมา
จากภายในรถของลุงสมชายแล้วรถของลุงสมชายเนี่ยก็เสียหลัก
ชนเข้ากับรถแท็กซี่คันหนึ่งที่จอดอยู่ก่อนแล้ว
จากนั้นรถแท็กซี่ที่ถูกรถลุงชน
ก็ไหลมาชนเข้ากับรถแท็กซี่คันที่สอง
แล้วรถแท็กซี่คันที่สองก็ไหลต่อเป็นโดมิโน่นะ

ไหลต่อไปชนเข้ากับรถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลของชาวบ้าน
ที่มาในห้างก็ได้รับความเสียหายนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบนะคะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ล่าสุดค่ะตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของทางห้าง

ทีนี้เห็นภาพชัดเจนเลยว่าก่อนเกิดเหตุ
ลุงสมชายมาจอดรถคุยกับคนขับรถแท็กซี่บริเวณนี้แหละ

จากนั้นขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็ขับรถแท็กซี่วนไปวนมา
ก่อนที่จะมาเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้น
ผู้สื่อข่าวตามไปที่โรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะ
ไปพูดคุยกับภรรยาของผู้บาดเจ็บ
ทราบแบบนี้บอกว่าคือเขาบอกว่าสามีออกมาจากบ้าน
บอกแค่ว่าจะมาหาเพื่อนที่ขับแท็กซี่มาเคลียร์ปัญหากัน
ก่อนหน้านี้เขามีการทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็ขับรถมาที่บิ๊กซีมหาชัย
ตอนนั้นฝ่ายภรรยาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

แล้วไม่แน่ใจนะคะว่าปมการทะเลาะก่อนหน้านี้
มันจะเป็นชนวนที่ทำให้เกิดเหตุสลดครั้งนี้ขึ้นหรือเปล่า

เบื้องต้นผู้บาดเจ็บตอนนี้เนี่ยคาดว่าอาจจะเกิดจากอาการเครียด
จากปัญหาระหว่างเพื่อนด้วยกันนั่นแหละ
จึงคิดสั้นใช้น้ำมันจุดไฟเผาตัวเอง

เพื่อประชดปัญหาก็เป็นไปได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นและทั้งนั้นทั้งนี้
ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบสาเหตุของ
เพลิงไหม้ครั้งนี้ก่อนนะคะ